คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการต่อสู้เรื่องที่ดินจำนวนหนึ่งไร่หนึ่งงานห้าสิบห้าตารางวา
หรือว่าที่เราเรียกเป็นพาดหัวข่าวเลยนะ
ว่าเป็นคดีโฉนดถุงกล้วยแขก
เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องย้อนไทม์ไลน์กันยาวนานเหมือนกัน
ซื้อที่ดินจากผู้หญิงคนหนึ่งในราคา สิบ ล้านบาท
แล้วก็ซื้อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ต่อมาเนี่ยเจ้าของที่ดินมีการฟ้องร้องว่าทางมูลนิธิเนี่ยครอบครองที่ดินโดยมิชอบ
แล้วก็สารดีกาก็มีคำสั่งให้มูลที่เขาสวนแก้ว
ออกจากพื้นที่และลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด
ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะฮะ
แต่อย่างที่บอกไปมันย้อนคดีไปตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
เรื่องของการฟ้องร้องจนกระทั่งสู้คดีกันมาต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ช่วงฟ้องร้องปีสี่เก้าขึ้นศาลชั้นต้นพิพากษาเหมือนกัน
ให้ทางมูลที่วัดสวนแก้วแพ้คดี
เมื่อปี ห้าสิบ ทำให้ทางวัดมีการสร้างอนุสาวรีย์
โฉนดที่ดินถุงกล้วยแขกไว้ตรงข้ามกับที่ดินข้อพิพาท
นี่จำได้ไหมฮะนี่ครับรวมทั้งทอดกล้วยแขกขาย
แล้วก็พับถุงกระดาษใส่กล้วยแขกขายขายในครั้งนั้นนะขายให้กับประชาชนให้ประชาชนได้ร่วม
และทำบุญกันมา แปดแสน กว่าบาทนะครับ และขณะปีนั้นนะปี ห้าสิบ เนี่ยทางวัดได้ผลิตถุงผ้า
ที่ผลิตจากผ้าไฟดิบสีขาวสกรีน
คล้ายเป็นโฉนดที่ดินข้อพิพาทนำมาวางขายด้วย
ก็เลยกลายเป็นกรณีเนี่ยฮะที่เราเรียกว่าโฉนดถุงกล้วยแขกนะฮะ
เรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าอาจจะมีทางออกนะล่าสุด
เพราะว่าอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี
นายปรเมฆอินทรชุมชนเดินทางมาร่วมแถลงข่าวกับพระพยอม
ถึงความคืบหน้ากรณีข้อพิพาทตรงนี้
ที่นางวันธนาสุขสำเริงนำที่ดินหนึ่งไร่หนึ่งงานห้าสิบห้าตารางวา
ขายให้กับมูลที่วัดสวนแก้วในราคา สิบ ล้านบาทเมื่อปี สี่เจ็ด
และทางสำนักงานที่ดินบางใหญ่ได้ออกโฉนดที่ดิน
ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของมูลที่วัดสวนแก้วอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ต่อมาทางญาติของเจ้าของที่ดินเดิมฟ้องร้องต่อสารว่าที่ดินดังกล่าว
ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของเดิม
การครอบครองของทางมูลที่ทางวัดเนี่ยจึงเป็นการครอบครองโดยปรปักษ์นะฮะ

แล้วก็สารดีการมีคำสั่งให้วัดสวนแก้ว
ย้ายสิ่งของออกจากพื้นที่ดินดังกล่าวภายในสิ้นเดือนนี้
นายปรเมฆอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี
ก็บอกพระพยอมไปแล้วนะครับ
บอกว่าให้ท่านอยู่เฉยให้รอหมายบังคับคดีมาติดประกาศเสียก่อน
ซึ่งทางวัดเองก็มีพยานเอกสารเหมือนกัน
มีหลักฐานในการซื้อขายต่อจากนางวันธนาเจ้าของที่ดินเดิมอย่างถูกต้อง
อันนี้ก็เน้นย้ำบอกว่าถูกต้องนะฮะ
ถ้าจะมาบังคับให้ย้ายออก
ทางทายาทหรือว่าเจ้าของที่ดินเดิมต้องนำเงินสิบล้านบาท
พระพยอมท่านก็บอกว่าท่านรู้สึกสบายใจขึ้นนะ ค่ะ
ที่มีอาจารย์ปรเมฆผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านกฎหมาย
เข้ามาช่วยเหลือทางวัดจนรู้สึกว่ามีความหวังมากขึ้น
ถึงแม้ว่าหากการต่อสู้คดีในครั้งนี้จะออกมาในรูปแบบใด
อาตมาเองก็พร้อมรับและขอให้ญาติโยมยอมรับคำตัดสินในเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
เนี่ย อย่าไปซ้ำเติมอย่าไปสมน้ำหน้า เพราะว่ามันจะเสียภาวะจิตบริสุทธิ์ ทั้งนี้ เราน่าจะเริ่มเห็นอะไรที่ อย่าไปพูดเรื่องผิดเรื่องถูกกันแต่เราเรียกว่า
ไม่รู้ว่าไอ้โฉนดอันเนี้ยผู้รับโอนยังไม่มีสิทธิ์เท่ากับผู้โอน แล้วคนเป็นผู้โอนไม่ผิดเลย มาโอนแล้วผู้ผู้ซื้อไป
รับโอนแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลยเสียเงินฟรีๆ เป็นไปได้ไหมอบรมข้าราชการทั้งประเทศ ถ้ารู้ไม่สุดซอยไปทำงาน อย่ามากินเงินเดือน ถ้ารู้รู้ให้สุดซอยหน่อย
นี่นะครับพระพยอมท่านก็ย้ำกับญาติโยมนะครับ
บอกว่าผลออกมาจะแพ้หรือจะชนะก็อย่าซ้ำเติมกัน
ถ้าฝ่ายเราชนะเราก็ถือว่าได้เงินคืนเงินที่เคยซื้อเคยจ่ายไปนะฮะ
หรือถ้าเราแพ้ไม่ได้เงินก็อย่าไปโกรธเคืองกันใดทั้งสิ้นนะครับ
เพื่อให้ใจของเราจะได้ไม่เป็นทุกข์นะครับ
ก็เป็นประเด็นกันมาโอ้โหตั้งแต่ปีสี่เจ็ดอย่างที่ผมบอกนะฮะ
ก็มีการต่อสู้คดี ห้าสิบ ก็มีการสร้างอนุสาวรีอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ปีหกศูนย์ทางวัดก็ยื่นขอทางศาลขอให้ครอบครอง
เรื่องของการครอบครองปรปักที่ดินพิพาทเนื่องจากวัดอยู่ที่ดินแปลงนี้มานานกว่า สิบสอง ปี
นับจากปีสี่เจ็ดนะครับแต่ว่าพอมาถึงปีหกสามเนี่ยนะฮะ
ก็กลายเป็นประเด็นออกมาอีกทีนะครับว่าทางศาลได้มีการพิจารณาออกมา
ก็ต้องมีการเจรจาไก่เกลี่ยกับครอบครัวของเจ้าของที่ดินเดิม
ว่าตกลงแล้วจะเลือกทางออกที่หนึ่งหรือทางออกที่สองกันดี
เพื่อให้ทางออกนั้นเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายให้ดีที่สุดนะฮะ